คุณผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนพระราม๒
เกิดขึ้นตรงทางลงสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนครับ
รถกระบะบรรทุกแรงงานต่างด้าว
ยางระเบิดเสียหลักไปปาดหน้ารถบรรทุกห้องเย็น
พุ่งชนท้ายกันอย่างแรง
มีคลิปให้คุณผู้ชมดูด้วยหน้าหวาดเสียวมากดูนะ
จังหวะนี้แหละครับจังหวะของวินาทีการชนฮะ
เป็นภาพของกล้องหน้ารถบรรทุกห้องเย็น
เห็นว่าล้อหลังของรถกระบะเนี่ย
เกิดการระเบิดขึ้นจนมีควันลอยออกมานะครับ
ก่อนที่รถกระบะที่บรรทุกแรงงานต่างด้าว

ดูนี่จังหวะนี้จังหวะนี้คือน่าจะเป็นล้อแตก
ล้อขวาด้านหลัง ใช่ฮะล้อขวาด้านหลังแตก
จากนั้นสายไปสายมาเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็รถกระบะมันชะลอลงไงคุณ
ดังนั้นรถบรรทุกห้องเย็นเขาวิ่งตามหลังมา
ก็ชนท้ายอย่างแรงนะครับ
จนรถกระบะหมุนแล้วก็ไปกระแทกกับแท่งบารีเออร์
แล้วก็เหวี่ยงหญิงสาวชาวต่างด้าวที่นั่งมาหลังรถกระบะ
เด็นตกลงไปที่พื้นถนนหกคน
เหลือคนเดียวที่ยังอยู่หลังรถกระบะได้
นี่แหละคุณการเดินทางโดยรถกระบะที่เจ้าหน้าที่เขาห่วงนักห่วงหนา
ใช่เป็นลักษณะแบบนี้แหละเขากลัวว่ามันจะเกิดขึ้น

เกิดอุบัติเหตุก็จะเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงแล้วจะมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเยอะนะครับ
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะบาดเจ็บเล็กน้อยนะ
ส่วนนายคำมูลกล่ำพุษาขออภัยกล่ำพุทธานะครับ
คนขับรถบรรทุกห้องเย็นไม่ได้รับบาดเจ็บ

เรื่องต้นก็ยังไม่ได้ตั้งข้อหาใคร
แต่ว่าอายัดรถทั้งสองคันไว้แล้ว
แต่ว่ามีภาพจากกล้องหน้ารถของรถบรรทุกห้องเย็น
จับภาพวินาทีของชีวิตไว้ได้นะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ถือว่าเคราะห์ดีนะคะ

ทุกคนที่อยู่ด้านท้ายกระบะเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าเทกระจาดไปที่กลางถนนล่ะ
แล้วถ้ามีรถมาอีกนะครับ
ก็บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนนะครับเหตุการณ์นี้